คือเราเจอแค่ไม่กี่วันเนี่ยเราก็รำคาญจะแย่แล้ว

ชาวบ้านเขาเจ็ดหมู่บ้านนะคุณผู้ชม
ต้องรวมตัวกันเพราะอะไรโอ้โห

ทนมาเป็นสิบปีนี่ต้องซื้อซื้อไอ้กาวดักอะ

ยังไม่พอนี่กางมุ้งกินข้าวกันแล้ว
เป็นชาวบ้านตะบนวังโบดอำเภอหนองไผ่ที่เพชรบูรณ์ครับ
เจอกับปัญหาฝูงแมลงวันจำนวนมากมาก่อกวน
ในชีวิตประจำวันแบบนี้
แต่ละหลังเนี่ยนะต้องใช้ไอ้กาวดักแมลงวันเนี่ยห้าถึงสิบแผ่นครับ
ปีมาแล้วที่พวกเขาต้องทนกับปัญหาแบบนี้
โดยเฉพาะโดยเฉพาะกุมภาถึงมิถุนาของทุกปี

มีคนเอากองขี้ไก่ไปกองทิ้งไว้ครับ

แล้วมันเป็นเขตติดต่อกับตำบลวังโบดครับ
ก็มีกองขี้ไก่ถูกทิ้งอยู่รอบเนี่ยมีน้ำเสียด้วยนะ

แม้ก่อนหน้านี้ครับทางศูนย์ควบคุมโรคติดต่อนำโดย
แมลงที่ สองจุดสอง เพชรบูรณ์
ก็เอาน้ำยาฆ่าแมลง ค่ะ

กำจัดฝูงแมลงวันไปแล้วแต่มันเยอะเกิน

ก็คุมไม่ได้ครับนี่ขนาดในห้องน้ำเนี่ย

ชาวบ้านเคยไปร้องที่ศูนย์ดำรงธรรมจังหวัดเพชรบูรณ์ครับ

จนล่าสุดเมื่อวานนี้ชาวบ้านเจ็ดหมู่บ้านครับ

เรียกร้องแบบนี้ให้หน่วยงานที่รับผิดชอบ

ถ้าแก้ไม่ได้นะย้ายไปเลย
ไอ้ฟาร์มไก่นั่นแหละย้ายออกไปเลยฮะ

หน่วยงานที่ทำงานในสหฟาร์มหรือว่าเจ้าของสหฟาร์มเนี่ย

ท่านอำนวยนะท่านนายกอำนวยเนี่ยก็ไม่ได้นิ่งนอนใจยอมรับว่ามีแมลงวันเยอะจริงนักข่าว มีการประสานไปยัง
ตอนนี้จัดการให้แมลงวันเนี่ยลดไปได้บ้างแล้ว
ส่วนเรื่องการทิ้งขี้ไก่ก็มีมานานแล้ว

ก็หาทางแก้ไขหาทางเจรจากับฟาร์มไก่มาตลอด
แต่ยังจัดการได้ไม่ทั้งหมดครับ
คนเป็นเจ้าของฟาร์มไก่เห็นข่าวแล้วเนี่ย
ท่านอาจจะต้องฉุกคิดนิดนึงนะว่าการดำเนินงานของท่าน
มันทำให้ชาวบ้านเขาใช้ชีวิตลำบากอะฮะ เออ นี่ฮะ โอ้โหอวสานอาหารเช้ามา ติดป้ายไวนิลใหญ่ ขนาดนี้ เออสามมื้อแหละ คุณผู้ชมครับเดี๋ยวฟาร์มไก่ก็จะเอาอีกแล้วเอาอีกแล้วไอ้เบิร์ตไอ้เบิร์ต
เข้าข้างชาวบ้านว่าฟาร์มไก่อีกแล้ว
คือคุณผู้ชมจุดยืนของนักข่าวเนี่ยนะ
เวลาน้ำแข็งเมื่อก่อนออกไปทำอะไรนะ

ผู้ประกอบการกับชุมชนต้องอยู่ร่วมกันได้

เนี่ยครับมันมีจุดอ่อนมีจุดบกพร่องมี
มันทำให้เกิดแมลงวันท่าน

ชาวบ้านเขาก็จะได้อยู่กับผู้ประกอบการได้นะฮะ

ว่าไอ้คนที่ถามคุณผู้ชมก็ได้ว่าคุณผู้ชมทนกางมุ้งกินข้าวแมลงวันแบบนี้ได้กี่วัน

บางทีเราอ่านข่าวเคยป่ะแมลงวันเข้ามา
หนึ่ง ตัวตอนอ่านข่าวอะ ยังแบบเออแล้วนี่มาแบบเป็นฝูงอะ อ่า ตัว เดียวยัง รำคาญจะตาย เลย ตัวเดียวเรายังรำคาญ เลย
ฝากด้วยครับชุมชนกับผู้ประกอบการต้องอยู่ร่วมกันได้ฮะ